สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เชอรี่หลบไปทำบุญที่จังหวัดน่าน
ตอนนี้เธอกลับมาแล้วนะคะอยู่กับเราสองสาวค่ะขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่ค่ะลมหนาวพัดกลับมาสตูแล้วนะคะคุณ
ประเด็นแรกเลยนี่ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยนี่ไปพักผ่อนมา
แต่ต่อมเผือกยังต้องทำงานอยู่นะคะสำหรับความรักต้องบอกว่ายังไงดีอะ
ทั้งนั้นคู่นี้หลายคนไปถามว่าเลสเบี้ยนใช่ไหม อืม ฉันก็งงไม่ ต่างจากคุณนะฮะแต่ต้องบอกว่าไม่ต้องงง เอาตรงๆคำเดียวคำเดียวเลยนะคำเดียว งง งง
ตาสว่างกันมาพร้อมกันเลยละกันกับข่าวนี้

คาริสาเขามีการโพสต์คำคมภาษาอังกฤษ

นดก็โพสต์คำคมในธรรมนองว่า

เขาแค่ตกหลุมรักกันและกันก็เท่านั้นเอง

แฟนคลับกรี๊ดกราดกันเลยทีเดียวนะครับ

แม่สอนรักปากอกกันแล้วล่ะค่ะ

พีชพัชระอดีตหวานใจของโน๊ตเดอะสตาร์
เจ้าตัวปฏิเสธว่าเฮ้ยไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนเลย

แต่ว่าก็เป็นการบังเอิญเจอกันก็เท่านั้น

พีชพูดเลยว่าก็ไม่ได้เสียเซลล์อะไรนะ
หากว่านดเนี่ยหันไปชอบผู้หญิงค่ะ

คือผมเพิ่งเจอน็อตไปเมื่อไม่นานมานี้เองครับ

ก็ไม่มีอะไรก็คุยกันปกติฮะ

คือแบบก็ถ้าเขาชอบเขาแฮปปี้มันก็มันก็เป็นความสุขของเขาแล้วก็ควรจะต้องยินดีด้วยแหละจากครับ
เพราะเคยไปกินข้าวด้วยกันฮะก็ไปกันหมดนี่แหละครับก็เคยไปทำกิจกรรมข้างนอกกัน เรื่องของเขามันน่าจะเป็นไปได้ไหมคะ อุ้ยผมไม่รู้เลยอะ ไม่เลยนะผมไม่จำเป็นนะคือแบบวันหนึ่งใคร รู้สึกเสียเซลล์ไหมคะ
จะไปชอบอะไรก็ได้อะไรเงี้ยเออมันก็ไม่เกี่ยวอะไรเงี้ยเราจะไปชอบอะไรก็ได้เหมือนกัน เราก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน เราก็จะไปชอบกับใครก็ได้เหมือนกัน ก็แสดงว่าเอายินดีไปกับความรักครั้งใหม่ เขาด้วย ชอบ สเต็ปยักคิ้วยักคอของพีทเหลือเกิน
แต่แบบเออไม่รู้จริงนะคิดดูน่างงมากไม่รู้จริง
แต่ก็ยินดีด้วยกับความรักของทั้งคู่

คาริสามาพูดแล้วว่าเออเนี่ยให้สัมภาษณ์นะคะ
ความรักเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะว่าตอนช่วงที่นดนะคะ

มากขึ้นนะคะแล้วก็ต้องจะบอกยังไงดี

มันมีคอมเมนต์ใต้ภาพในอินสตราแกรมของของโน๊ต

หลายคนก็เลยอ๋อใครแมนใครสาว

เป็นกำลังใจให้ทุกความรักทุกรูปแบบนะคะ